เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ยังดอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
บีม และน้อยนา ร้อง

เป็นผู้รักษาประตูเนี่ยมันก็จะต้องแบบกระโดด

วันนั้นผมพลาดขาซ้ายผมลงก่อน
แล้วเหมือนหน้าขามันย่อฟวบลงไปแล้ว

แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงข้างละประมาณ สามแสนหก

พ่อ หนูจะทำให้หนักทำให้พี่พ่อ

เพียงสมมุติว่าหยุดคบ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

นักสู้ชิงล้าน

ทำอะไรอยู่หยุดพักไว้ก่อนนะครับ
มาเปิดไทยรัฐทีวีช่อง

มาพบกับพวกเราทั้งสองคนทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ

นักสู้ชิงล้าน

นักสู้ชีวิตนะครับที่เขาจะ

ในเรื่องของเนื้อเพลงโดยผ่านบทเพลงลูกทุ่ง

จะมีนักสู้สองคนขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
ถ้าร้องถูกไปจนถึงยกที่สิบทั้งคู่เลยนะครับ

รวมทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาทครับ
เราอยู่ในยกที่ห้าของศึกชิงล้านระหว่าง
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงน้องน้อยหนาสาวน้อยวัยใส
ที่มีหัวใจดวงน้อยเพื่อครอบครัวกับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
คุณบีมหนุ่มหัวใจสินยืนหยัดเพื่อสืบสารวัฒนธรรมไทย
ซึ่งร้องไปในครั้งที่แล้ววันนี้จะเป็นคิวของน้องน้อยหนา
มาเอาใจช่วยนักสู้ทั้งสองกันครับ
เอาละครับคนหน้าเดิมของเรานะครับคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านนี้อยู่กับเรานานเลยวันนี้มาเชียร์เหมือนเดิมนะครับขอต้อนรับอากงศิลป์อาม่าสุคุณแม่จูนและน้องแตงกวา

ฝั่งของบีมนะคะมากับคุณแม่นะคะคุณแม่จิ๋มนะคะ
แล้วก็แก๊งหนังใหญ่อีกสี่ท่านนะคะน้องซ้อนน้องโตน้องก้าวน้องบั๊กนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ วันนี้

น้อยหนาเองเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งแค่แตะ
แต่ว่าของพี่บีมเนี่ยเขา ร้องไปแล้ว

หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอง
อยากจะตะเบงเปล่งเสียงร้องไห้
วยพรน้อยหนาหน่อยบีมก่อนที่บีมจะลงไปพักนะครับ
ก็ขอให้น้องน้อยหนามีสติแล้วก็ ฟังเพลงให้แน่ใจ
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงน้องน้อยนา
สาวน้อยวัยใสที่มีหัวใจดวงน้อยเพื่อครอบครัว
วันนี้เรามาปิดจ๊อป ยกที่ห้ากันด้วยน้อยหนา
ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเลยครับ
อินโทรเพลงในยกที่ห้านะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาทของน้อยนา

สนุกสนานสำราญใจกันอีกแล้วนะครับสำหรับน้อยนา
อากงมีรอยยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย น้อยหนาเป็นไงฮะเพลงนี้

ชื่อเพลงอะไรครับเพลงนี้ เลิกแล้วค่ะ
เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับนักร้องท่านนี้เลยทีเดียวนะครับ
คุณอาภาพรนครสวรรค์เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะครับ
สำหรับเพลงนี้นะครับตัวช่วยครับ ยังไม่ได้ใช้เลย
ตั้งแต่เริ่มแข่งมาจนถึงยกที่ห้ากันเนี่ย

เพราะฉะนั้นนายกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
สุดยอดจริงจริงนะครับพร้อมนะครับ ยกที่ห้านะครับ ค่ะ
เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่ห้าเพลง มาครับ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
มีแฟนกับเขาหนึ่งคนและพี่ก็ขี้บ่น
จนหนูทนไม่ได้
เช้ามาก็ปั่นแต่งงาน
ดึกดื่นถึงบ้านก็แทบคลานไม่ไหว
เหมือนรถที่ไกลหมดแรง
หนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแตงเท้าตาย
เหมือนรถที่ไกลหมดแรง
หนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแตงเท้าตาย
จำกลัวจะซ้ำสองถ้าใครจะจองโปรดกองเอาไว้
เจ็บจำกลัวจะซ้ำสองถ้าใครจะจองโปรดกองเอาไว้
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
เป็นโสดนี่มันแหละดี ไม่ต้องมามีคนที่ขัดใจ
ไม่ต้องทนเหงาเฝ้าเรือน ทั้งปีทั้งเดือน มีเพื่อนมากมาย
แต่ตอนนี้ยังไม่อยากรักใคร ถ้าคิดมีไหมไม่บอกใครนอกจากเฮีย
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
กับเขาหนึ่งคนและพี่ก็ขี้บ่น
จนหนูทนไม่ได้
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ยังดอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่ดอกค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ยังดอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่ดอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
ก็เนื่องจากเป็นเพลงที่ นานมากแล้ว

คือท่อนสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่ถูกต้องเนี่ยมันร้องสลับอะไรกันยังไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้นาทีระทึกใจขอเชิญน้องบีมขึ้นมา

ให้กำลังใจน้องน้อยนาหน่อยนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้นะครับ

ก็ลุ้นให้น้องไปต่อครับอยากให้น้อง ไปด้วยกัน

น้องน้อยหน่าเกิดอาการลืมเนื้อขึ้นมากระทันหัน
แต่ด้วยสปีริตของเธอจึงกลับมาร้องต่ออีกครั้ง
ไปเอาใจช่วยและดูกันต่อเลยว่า
หนูน้อยหัวใจกระตันอยู่คนนี้จะผ่านยกนี้ไปได้หรือไม่
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
บีมและน้อยนาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เอาไปซ่อมแซมบ้านครับแล้วก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่ง
เอาไปแบ่งให้อากงอาม่าแล้วก็
เอาไปเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ

ที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
บีม และน้อยนา

ผู้ที่ร้องได้นะครับ ก็คือ

ได้
ให้ล้าน

ให้ล้าน นักสู้ชิงล้
ยกที่ห้านี้บีมได้เงินทุนสะสมในยกนี้ไปนะครับ

แล้วก็เป็นเงินตามที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า
มารายการของเราอยากได้เงินทุนเท่าไหร่
ได้ตามที่ขอไว้เป๊ะเลยค่ะ
หนังใหญ่อีกสองหมื่นครบเลยค่ะหกหมื่นบาทตรงนี้
แสดงความยินดีด้วยนะคะถึงฝั่งฝันเลยค่ะ
ส่วนน้อยนานะครับ

คิดว่าเป็นขวัญใจคนใหม่ของเราเลยน้องน้อยนา
มีอยู่แล้วสามหมื่นบาท

ได้เงินทุนปลอบใจไปอีกหนึ่งหมื่นบาท
วันนี้น้องน้อยนานะครับรับจากรายการของเราไปสี่หมื่นบาทครับ
ก็ไม่น้อยทีเดียวสำหรับเด็กสิบขวบตรงนี้นะครับ
บาทไม่รวมค่ารถไม่รวมค่าดูแลนะครับ

เราจะดูแลตั้งแต่เรื่องการเดินทางที่พักอาหาร
จนกว่าจะจบสิ้นจากรายการของเราค่ะเป็นไง

เป็นไงไม่เสียใจเนอะ เราทำเต็มที่แล้วเสียใจนิดนึงมีบ้างแน่นอนนะครับ ก็คือพลาดนะท่อนสุดท้ายยกท่อนนะหายไปเลยนะท่อนสุดท้ายไม่ได้ร้อง อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ ก่อนจะให้น้อยหนาลงจากเวที
มีอะไรอยากจะคุยกับน้อยหนาไหมอยากบอกอะไรน้อยหนาบ้างให้กำลังใจหน่อย ข้อที่ร้องผิดไปก็ไม่เป็นไร ก็คงไม่ว่าอะไร
ทุกอย่างที่ทำมาก็ดีที่สุดแล้ว
แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักด้วยครับผม
นี่แหละ ครอบครัวนี้อยากไปอยู่ด้วยจังเลยนะฮะ อากงเองก็น่ารักมากเลย

สำหรับการมาแสดงความสามารถ

ให้กับทุกคนในรายการแล้วก็ผู้ชมทางบ้านได้เห็น

วันนี้ขอบคุณน้อยนาด้วยค่ะ

น้องน้อยหนาสาวน้อยวัยเพียงสิบขวบที่มาสู้เพื่อครอบครัว
แต่ก็ยังมีรอยยิ้มให้กับทุกคน
ถึงสี่หมื่นบาทเรียกได้ว่าเก่งเกินคาดจริง
ทางรายการขอให้น้องน้อยหนาคงความสดใสและความกระตันอยู่แบบนี้ต่อไปนะครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ เอสหนุ่มนักสู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อย
ขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับบ้าน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเทวกรนามสกุลคุ้มสุวรรณชื่อเล่นเอสอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
เอสชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดตามร่างกายมากกว่าสิบปี
ครอบครัวของเขามีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดหกคนคือ
พ่อแม่ภรรยาลูกสองคนและตัวเขาเอง
พ่อผมนี่เป็นหลายโรคมากเลยครับเป็นโรคหัวใจ
เป็นโรคหอบเป็นโรคความดันเป็นโรคไอเป็นโรคเกาต์เป็นครบเลยของพ่อผมนะครับ
พอโรงพยาบาลที่แกเคยไปหาหมอนะครับเขายกเลิกบัตรทองแกก็เลยขาดยา
เคยมีครั้งหนึ่งแกหอบแบบต้องประคองแกขึ้นรถไปไม่ทัน
ไปถึงโรงพยาบาลไปติดไฟแดงเนี่ยแกขาดใจแกไม่หายใจแล้ว
กว่าจะไปถึงห้องฉุกเฉินหมอเป็นสิบยี่สิบคน
ช่วยปั๊มหัวใจแกขึ้นกลับมาได้อีกทีหนึ่งนะครับ
การรักษาของหมอก็บอกว่าต้องกินยาตลอดชีวิต
ทีนี้มาขาดยาตอนนี้ตอนเขายกเลิกยกเลิกบัตรทองเนี่ย
เลยมาขาดยาเป็นเดือนแล้วเนี่ยยังไม่มียาจะกิน

ไปโรงพยาบาลไหนก็ไม่ได้เพราะใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ได้

ก็ต้องทนซื้อยาตามร้านมากินมั่ง
พอแก้ขัดไปก่อนไม่รู้จะทนไหวไหมรอไหวไหมแค่นั้นเอง
คนที่สองนะครับคือแม่ผมครับชื่อละไม้นะครับ
แม่ผมอายุหกสิบเก้าปีจะเจ็ดสิบแล้วครับ

แต่ก่อนแกหาบขนมจีนเนี่ยพอหาบนานๆเข้าแล้วแกแบบป่วยต้องไปผ่าตัด
พอหลังจากแม่ผ่าตัดแล้วนะครับแกก็เป็นคนพิการไปเลย
คนที่สี่แฟนผมชื่อเบลนะครับอายุสามสิบสามปี
คนที่ห้าลูกชายผมครับชื่อเบสครับอายุเก้าขวบครับ
แล้วก็คนที่หกก็คือน้องบีเอ็มลูกสาวคนเล็กของผมนะครับอยู่ชั้นอนุบาลสองครับ
เอสเป็นชายหนุ่มที่ชื่นชอบด้านกีฬา
ในอดีตเขาเคยเป็นนักกีฬาชกมวยมาหลายปี
ต่อมาเขาจึงผันตัวเองมาเล่นกีฬาฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตู
เป็นผู้รักษาประตูเนี่ยมันก็จะต้องแบบกระโดดเซฟซ้ายเซฟขวา
วันนั้นผมพลาดขาซ้ายผมลงก่อนแล้วเหมือนหน้าขามันย่อฟวบลงไปแล้วผมก็ล้มไปเลยตอนนั้น
เจ็บมากเจ็บจนแบบทำต่อไม่ได้เล่นต่อไม่ได้

เมื่ออาการปวดรุนแรงขึ้น
เขาจึงตัดสินใจไปซื้อยาแก้ปวดกิน
โดยหารู้ไม่ว่านี่คือการที่เขากำลังพาตัวเองเข้าสู่ความเจ็บปวด
ทรมานทางร่างกายอย่างหาที่สุดไม่ได้
ก็ตั้งแต่ผมปวดหน้าขาเนี่ยผมก็ไปซื้อยาชุดมากิน
ผมก็เลยกินติดต่อกันมา เจ็ดแปด ปีเลยครับ
เข้าปีที่เจ็ดเนี่ยผมรู้สึกปวดปวดไปทั้งขาเลย
คือถ้ากระดิกขานิดเดียวเนี่ยคือร้องแบบโหยหวน
ปวดจนแบบทนไม่ไหวไปหาหมอต้องผ่าตัด
แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงข้างละประมาณ สามแสนหก
กลับล้มเจ็บไม่มีแรงแม้กระทั่งจะขยับนิ้ว
บางวันอาการพอจะทุเลาลงบ้าง
เขาก็จะประคองตัวเองลุกขึ้นมาวาดรูปการ์ตูนล้อเลียน

ภาระทุกอย่างจึงต้องตกมาอยู่ที่พ่อและแม่ของเขา
ซึ่งร่างกายก็แย่ไม่แพ้กัน
จนยายได้ลงมาดูพ่นยาสักครู่
พอมันเบาๆก็จะขับรถไปหาหมอได้

ผมเสียใจแบบที่ช่วยพ่อไม่ได้เลย

ทุกอย่างในบ้านก็คือเป็นภาระของพ่อกับแม่หมดเลย
ตอนนี้ก็หมดยามาหลายวันเลยนะ
เริ่มเจ็บหน้าอกเริ่มหอบเริ่มอาการไม่ดีแล้ว

ทุกวันนี้ความฝันความหวังหนึ่งเดียวของผมก็คือ
อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งพาพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้าน
เป็นหอบขึ้นมาทันควันเป็นโรคหัวใจทันควันอย่างเงี้ยจะได้หาหมอทัน
ให้เขาหาเงินเพื่อพาพ่อกลับบ้านเกิด
เพื่อได้ใช้สิทธิ์บัตรทองได้สำเร็จกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีนะคะ

เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้มาให้นั่งได้นะครับ

ก็ได้ชมเรื่องราวภาพชีวิตของคุณเอส

สมัยก่อนเดินไม่ได้เลย

ยากสำหรับคุณเอสหลังจากที่ล้มป่วย
นี่ว่าเร่งด่วนแล้วแต่ว่ามีคนเร่งด่วนกว่านี้
ซึ่งนั่งอยู่ข้างล่างแล้ววันนี้มากันกับครอบครัวนะฮะ
ก็มีคุณพ่อเฉลิมนะครับคุณแม่ละไม้แล้วก็ลูกสาวคนเล็ก
ใช่ไหมครับ น้อง บี เอ็ม นะครับ สวัสดีครับ ใช่ สวัสดีค่ะ ที่ว่าเร่งด่วนนะคะน่าจะเป็นคุณพ่อนะคะเห็นบอกว่าด่วนกว่าเราอีก แกเป็นโรค หัวใจครับแกเคยบายพาสหัวใจอะไรมาด้วยครับแล้วแกก็เป็น
โรคหอบคือหอบเนี่ยหอบนี้เป็นประจำเลยครับ
ก็คือถ้าออกแรงไม่ได้เลยต้องพ่นยา

วันนั้นพาไปโรงพยาบาลแกน็อกแล้วล่ะ
คือไม่หายใจแล้วเป็นสิบนาทีได้ครับ

แล้วก็พอไปถึงห้องฉุกเฉินหมอเป็นยี่สิบคนมาช่วยปั๊มขึ้น

ตอนนี้แกขับรถแกไม่ไหวแล้วไม่ได้ ขายของนาน อันตราย นะเดี๋ยว
เดี๋ยว วูบขึ้นมา ครับบางทีแกวูบไปเลย ครับมีอารมณ์วูบ

ครับแล้วก็เป็นเกาะเป็นอะไรเป็นหลายอย่าง
ก่อนที่คุณเอสจะขึ้นมายืนบนเวทีของเราก็ได้เห็นภาพชีวิตของครอบครัวตัวเองนะคะ

เห็นตัวเองในภาพชีวิตเรื่องราวครอบครัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะคุณพ่อค่ะ

เห็นบอกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะไปโรงพยาบาลล่าสุดมา
คือเป็นอะไรคะเรามีด้วยกันหลายโรคเลย

หัวใจขาดเลือดขาดเลือดแล้วอันนี้ก็คือคุยดังไม่ได้เดี๋ยวหอบอีก
ณตอนนี้ความเร่งด่วนของที่บ้านคือต้องการเงินเอาไปทำอะไร
อยากพาพ่อกลับไปอยู่บ้านนะครับ
บ้านอยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่ชัยภูมิครับ
ทำไมถึงอยากกลับไปอยู่ที่ชายภูมิ
คือจะย้ายไปอยู่ที่อำเภอบ้านตัวเอง
เพื่อว่าจะได้สิทธิ์บัตรทองแล้วก็ได้รับการรักษา
แล้วก็อยากให้แกกลับไปอยู่พักผ่อนเลย
เพราะว่าแกอยู่กรุงเทพมาเนี่ยสามสิบกว่าปีได้แล้วครับ
ถ้าได้กลับกลับกันหมดไหมคะหรือกลับแต่คุณพ่อคนเดียว

อาจจะกลับหมด ครับผม นะฮะนี่ก็คือเป็นเรื่องเร่งด่วนเลย สำหรับคุณเอส ครับ
คุณเอสวันนี้ตั้งใจมาทำเพื่อคุณพ่อเลยทั้งที่เราก็ไม่แข็งแรง
อยากบอกอะไรคุณพ่อบ้างคะก่อนเข้าการแข่งขัน
ผม ผมจะทำเต็มที่พ่อผม ผมไม่

ผมจะทำให้หนักทำเต็มที่
ทำไมถึงใช้คำว่า

ผมทำงานไม่ได้
คือพูดง่ายจับมือผมกำไม่ได้

ตอนนี้เราน่าจะเป็นคนที่แบ่งเบาภาระให้พ่อได้ดีที่สุด

แต่กลับกลายต้องมาเป็นภาระให้พ่อ

คุณพ่อค่ะได้ยินคุณเอสพูดว่า
วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ขอโทษที่เป็นภาระให้พ่อ
สะเทือนใจไหมคะได้ยินลูกพูดว่าอย่างนี้คุณพ่อค่ะ
วันนี้ค่ะบนเวทีของเราคุณเอสกัดฟันค่ะ
ยืนและจะทำให้ได้ขอโอกาสนี้บนเวทีของเรา
เพื่อทำเพื่อคุณพ่ออยากให้คุณพ่อกลับไปอยู่ที่บ้าน

คุณพ่อค่ะตอนนี้เดินเดินไหวไหมคะ

ไปรับคุณพ่อมากอดคุณเอสทีนึงได้ไหม
เพราะว่าตัวคุณเอสเองก็เดินไปหาคุณพ่อยากมากเลย

ไม่รู้ว่าจะให้ใครไปรับใครก่อนนะฮะ
ค่อยนะคุณพ่อนะกอดกันทีนึงเอาพลังนะคุณพ่อนะ
ไม่ต้องรีบนะคุณพ่อนะเดี๋ยวเป๊กเดินไปส่ง

ทุนเท่าไหร่ถึงจะสามารถกลับกันไปได้ทั้งครอบครัวคะ
ผมต้องการเงินทุนสักหนึ่งแสนขึ้นไปครับผม

เดี๋ยวให้คุณเอสร้องก่อนพร้อมเลยไหมคะ

เอาละครับมาเข้าเกมการแข่งขันกันเลยนะครับ
ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของคุณเอสมาเลยครับ

ถ้าไม่ได้ยังไงใช้ตัวช่วยได้เลยนะคะ

แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านนะครับ
ของคุณเอสและคุณบีม

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าไม่ใช้ก็เริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
คบกัน ใจ ฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล
ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ
ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
ไหว เผลอใจ
ให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลานำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
เพียงก้าวห่างกัน
หวั่นไหว ขาดเธอไม่ได้
หัวใจขอสารภาพ
กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยัง

ไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการหนีไป ห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
อมัน เจ็บจนเหลืออดก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลม
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอ สารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไป ห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลม โอ้โห เสียงดีนะ แม่ เนื้อเสียง

มาแบบว่ากันกรองมาจากหัวใจจริง แต่ทีนี้เดี๋ยวจะสลับนะให้คุณเอสเนี่ยลงไปนั่งแทนคุณบีม เชิญค่ะ ครับ การประชันเนื้อเพลงในยกที่หนึ่งของสองหนุ่ม
เริ่มขึ้นแล้วโดยคุณเอสผู้ท้าชิง
เป็นฝ่ายเริ่มร้องประเดิมเพลงแรกเพื่อพาพ่อกลับบ้าน
ฝันครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยคุณบีมกันต่อครับ
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงิน
คุณบีมลูกกระตันอยู่ที่หาเงินไปซ่อมบ้านให้แม่
ฟังเรื่องราวคุณเอสไปแล้วเป็นไงมั่ง?
ก็รู้สึกสงสารครับเพราะว่าเขาต้องยืนอยู่บนความเจ็บปวด
แล้วก็เจ็บปวดทั้งร่างกายเขาแล้วก็ทางใจเขาด้วย

เพราะว่าเขาต้องดูแลทั้งครอบครัวครับ

แล้วก็ขอให้ทำทุกเพลงออกมาให้ได้ดีที่สุดครับ

ถ้าพร้อมอินโทรยกที่หนึ่งนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทของบีม

แสดงว่าน้องบีมน่าจะร้องได้แต่ทำไก่ไปอย่างนั้นเอง
โชคดีครับบีมขอให้ผ่านยกที่หนึ่งไปได้นะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอย
กระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง
กระทงเจ้านั้น ลงไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง
ลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็กังวลไม่หาย
เฝ้าคิดกลุ้มในหัวใจกลัวใครเข้ามาแย่งเธอ
กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ
กลัวใครเข้ามาพรากเธอเหมือนดังกระทงหลงทาง
ลางร้ายวันลอยกระทง
บอกเรื่องราวโดยตรงว่าความรักเราอับปาง
เจ้าเปลี่ยนหัวใจมีใหม่สมใจมุ่งหวัง
กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างทางไม่มี

ตะเบือนเพ็ญเพ็ญเดือนสิบสอง
พี่ลองกระทงเดียวได้ปีนี้ไม่มีหวานใจ
เคียงกายเหมือนใครหลายคน
กระทงอ้างว้างล่องไปกับสายน้ำวน
เปรียบความรักที่มืดมนหาคนร่วมทางไม่มี
หลักธรรมช่วงความต้องรัก

ไม่ได้เหม่อครับแต่ว่ามันหลงครับ
เอาละครับคุณเอต้องขึ้นมาบนนี้

เอาละครับยกที่หนึ่งนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

แล้วก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่ง
ในการสนับสนุนหนังใหญ่วัดบันดอนครับ
ทุกวันนี้ความฝันความหวังหนึ่งเดียวของผมก็คือ
อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งพาพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้าน

ร้องได้เพียงหนึ่งคนครับ
และผู้ที่ร้องได้นะครับก็คือ
คุณเอสครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน ก็เป็นอันว่าเป็นบีม
นะครับที่ร้องผิด เจ้าเปลี่ยนหัว
ใจมีใหม่สมใจ
มุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง

แล้วก็มาร้องซ้ำอีกทีหนึ่ง
บีมวันนี้ทำสำเร็จตามเป้าหมาย
ก็มีเงินสะสมอยู่แล้วหกหมื่นนะครับ
รอบนี้ได้เงินทุนปลอบใจไปอีก ห้าพัน บาท
ไม่รวมค่ารถกลับบ้านนะครับ
จากรายการของเราวันนี้หกหมื่นห้าพันบาทครับ

ยกที่หนึ่งนี้สะสมไปก่อนเลยนะครับ

เป็นไงบ้าง
น้องบีมวันนี้ได้ตามเป้าเลย

อย่างน้อยหนูก็ได้ให้โอกาสของคนที่เขาลำบากกว่าหนู

แม่จะสอนเสมอว่าเราลำบากแล้วยังมีคนที่ลำบากกว่า
งั้นก็อวยพรคุณเอสหน่อยนะน้องบีมนะก่อนน้องบีมจะกลับ ครับ
ขอให้พี่เอส ได้เงินตามเป้าครับแล้วก็ขอให้ได้มากที่สุด
แล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวกลับไปบ้านแล้วก็รักษาพ่อให้หาย
ไวๆครับ ขอบใจมากน้อง
คราวหน้านะครับก็มาชมเอสคนนี้นะครับ
นักสู้ชิงล้านคนล่าสุดของเราดูสิว่าเขาจะเจอใคร
ที่จะเป็นคู่ที่มาชิงล้านกับเอส
ตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นนะครับส่วนตัวเก็บเข้ากระเป๋าเลย
ในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปด นาฬิกา

คุณผู้ชมค่ะชีวิตอย่าไปท้อค่ะเพราะว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือค่ะ
ดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอสครับ
บทสรุปในวันนี้ก็มีนักสู้จากเราไปถึงสองคน
ทั้งน้องน้อยหนาและคุณบีมแม้จะเสียดายเสียงหวาน
แต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบีม
ที่สามารถสะสมเงินทุน หกหมื่นห้าพัน บาท

ครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่
และเอาใจช่วยคุณเอสสะสมเงินทุน
พาคุณพ่อกลับบ้านกันต่อครับ
ถึงวันนี้พวกเราสองคนจะทำพลาดไป
แต่พวกเราจะนำเงินทุนไปสู้ชีวิตต่อไปให้ได้ครับ
หนูขออวยพรให้พี่เอสไปถึงเป้าหมายนะคะ

สู้ค่ะ
ผมหยุดเล่นลิเกมาสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปี

มีคนเขาโทรมาบอกว่า
แต่งตัวอย่างนี้แล้วลูกไม่อายใครเหรอ

ลูกสาวก็โทรเข้ามาในรายการบอกว่า
หนูไม่อายหรอกพ่อคือฮีโร่ มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
ผมไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลศิริราช
เขาเอ็กซาเรย์เจอที่ข้อสะโพกตรงนี้

ครับแล้วคุณหมอบอกว่าเกิดจากอะไรอ่า
กินยาชุดสเตียรอยด์ตกค้าง
คิดว่าฟ้าดินใจดำ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน